ทีนี้มาพูดถึงบุคลากรทางการแพทย์ต่อค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีรายงานมาว่า
ทางแพทย์แล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลบรรนังสตา
ดังนั้นล่าสุดสาธารณสุขจังหวัดยาลา
ก็มีการสั่งปิดโรงพยาบาลบรรนังสตา
โดยจะเปิดรับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉิน
แล้วก็จะส่งต่อผู้ป่วยทั่วไปให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง
ปิดเพื่ออะไรปิดเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็ต้องบริหารจัดการทั้งผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกกันแล้วตอนนี้นะ
เมื่อวานนี้ที่เรารายงานไปว่า
พบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สาม ราย
ก็คือเป็นคุณหมอหนึ่งรายเป็นพยาบาลอีกสองราย
รวมถึงยังมีบุคลากรทางการแพทย์อื่นที่ใกล้ชิด
แล้วก็ต้องถูกกักตัวเนี่ยสามสิบสามราย เฝ้าระวังอีก สิบเอ็ด ราย
ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมนายแพทย์สงกรานไหมชุม
นายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลา
ก็มีการแถลงปิดโรงพยาบาลบรรนังสตาเจ็ดวันค่ะ
หลังจากที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์แล้ว
ก็มีการนัดประชุมกับผอโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดยาลา
โดยจะเหลือให้บริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉิน
เพื่อจะส่งผู้ป่วยต่อไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง
แล้วหลังจากนี้ที่บอกว่าปิดเจ็ดวัน
เพื่อที่จะทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรงพยาบาล
แล้วก็ยังย้ำเตือนประชาชนอยู่นะคะ
ว่าควรงดออกจากบ้านเพื่อลดโอกาสติดเชื้อค่ะ